ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวระหว่างเพื่อนบ้านอีกแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแถวบางบัวทองนะฮะ
คือคุณป้าคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะคุณป้าก็มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
แล้วคุณป้าก็บอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมาเขย่าประตูมาทุบกระถางต้นไม้หน้าบ้าน
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โหป้าก็เยอะยุหลายอย่างเหลือเกิน
มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดอะไรเยอะแยะไปหมด
สุดท้ายล่าสุดวันนี้เนี่ยมีเรื่องต้นไม้อีกนะ
คือต้นไม้เนี่ยมันลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของหมู่บ้าน
เขาจะมาตัดกันป้าไม่ยอมให้ตัดนะฮะไปดูนะฮะ
เป็นคนกลางให้นะครับท่านผู้ชมครับเจรจากลายเกลี่ยนะฮะ
คุณป้าท่านนี้คือคุณป้าสุริพร
บ้านในหมู่บ้านแถวนี้แถวบางบัวทองนะครับ

กำลังว่าเนี่ยคือป้าบอกชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่กรรมการหมู่บ้านเนี่ย
มาตัดต้นไม้ คือมันอยู่นอกรั้วบ้านของป้าก็จริง
แต่มันต้นไม้ของป้า มาตัดได้ยังไงนะ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งว่าต้นไม้บ้านป้ามันโอ้โหมันยื่นลุกล้ำพื้นที่ส่วนกลาง
แล้วมันเป็นช่องทางเดินระหว่างซอยอย่างนี้มันรบกวนอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
หนึ่งในชาวบ้านที่เธอกำลังว่าคือคุณนัทพงศ์นะฮะ
เป็นเพื่อนบ้านที่ก็เคยมีกรณีปัญหากันอยู่
แต่นี่คือตอนที่กรรมการหมู่บ้านเขาเอาคนมาตัดต้นไม้
ป้าบอกนี่มันต้นไม้บ้านป้านะ
แต่ชาวบ้านกับกรรมการหมู่บ้านบอกโอ้โหมันล้ำออกมาขนาดนี้ป้า
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยต้องไปแจ้งความสพบางบัวทองกันนะครับ
คือป้าเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้ก่อนด้วยบอก
คุณนัทพงศ์เพื่อนบ้านกับน้องชายเคยมาเขย่าประตูหน้าบ้านมาปลาขวดใส่เขา
ทำลายกระถางต้นไม้หน้าบ้านป้าพังเสียหายด้วย
คือสุดท้ายเนี่ยต้องตัดนะฮะ
คือป้าก็เลยออกมาต่อว่าชาวโบ้งชาวบ้านกรรมการหมู่บ้านอะไรเสร็จ

ทำร้ายจิตใจกันมากไป คือปลูกต้นไม้มาตั้งนานไงมาถึงว่าตัดของ แจ้งความแจ้งความ

มันต้องอยู่ในที่ลำไร ตัดก็คือหมดแล้วแดดลงมามันก็ตายหมด
อันนี้ในมุมของป้าเขานะ โอ้แต่บางทีต้นไม้ใหญ่ๆหน้าฝงหน้าฝนก็ลำบากนะ คือต้องตัดบ้างก็ดีนะฮะ
ท่านผู้ชมครับป้าสิริพรบอกว่าก่อนกรรมการหมู่บ้านจะมาตัดต้นไม้ไม่ได้แจ้งก่อนอยู่มาถึงมาตัดเลย
ป้าก็เลยไม่พอใจนะที่ทางหมู่บ้านเนี่ยถือว่ามันละเมิดสิทธิ์ของป้ามาตัดต้นไม้ที่ป้าปลูกได้ยังไง
แม้ว่าจุดนั้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางแต่ต้นไม้เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของป้า
เพราะฉะนั้นป้าจะแจ้งความเอาผิดทั้งหมดนะจะแจ้งความเพื่อนบ้านด้วยฐานทำลายทรัพย์สิน
คือว่ามันชอบแอบดูอาจารย์คุณเห็นไหม ส่องกล้องมาบางทีก็คว่างมาก็เห็นอยู่แล้วว่ามันคว่างขยะเราทุกวัน
ทำลายทรัพย์สินเลยแหละทำให้ทรัพย์สินเสียหายเลย

ตัดก็บอกแล้วว่าตัดครึ่งหนึ่งตรงนี้มันส่วนกลางก็จริงแต่มันส่วนกลางก็สิทธิ์ของเราด้วย
เพื่อนบ้านนะครับคุณนัทพงศ์นะคุณนัทพงศ์เนี่ย
คือถูกป้ากล่าวหาว่าเคยไปเขย่าประตูบ้านเคยไปปลาขวดปลาขยะอะไรใส่บ้านป้า
นี่ฮะคุณนัทพงศ์นะฮะผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
เขาบอกว่าสิ่งที่ป้าสุริพรกล่าวหามาเนี่ยไม่เป็นความจริง
ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจหน่อยนะ
อย่างอาป้าสุริพรเคยกล่าวหาว่าเขาไปก่อเหตุกระชากสร้อยอันนี้ไม่จริงเลย
หวังจะให้ตำรวจเนี่ยจับเขาเข้าคุกส่วนเรื่องไปปลาขวดนะ
เขย่าประตูบ้านไปทำลายกระถางต้นไม้
อันนี้คุณนัทพงศ์ยอมรับว่าอันนี้ทำจริง นะทำกับน้องชาย
แต่ทำไปเพราะป้าสิริพรนั่นแหละมายัวยุก่อนก็เลยโมโห
ครั้งที่เริ่มก่อนคืออะไรเศษขยะครับเศษขยะเศษขยะ
พอมันเสร็จขยะเสร็จปุ๊บมันก็ไหลมาเหมือนที่ผมแจ้งพี่ไปครั้งแรกครับ
มันจะเป็นเหตุการณ์อย่างนี้แล้วผมวัยอายุยี่สิบหกปี
ผมจะไปทำอะไรกับคุณป้าเขาได้ผมยอมรับไอ้หน้าบ้านผมเป็นคนทำ
ผมยอมรับเลือกเกิดบันดาลโทษะเขาด่าโคตรพ่อโคตรแม่เปลี่ยนหน้าผมไม่ไม่มีเหลือเลย
แล้วก็เรื่องทองเรื่องทองซึ่งที่ผมไม่ใช่ขี้รักขี้ขโมย
ก็คือเรื่องเนี้ยมันขึ้นฟ้องไปโรงพักแล้วแล้วผมก็โดนทราบข้อเก่าหา
ผมก็ไปตามที่ตำรวจหมายสารมาเรียกผมแล้วผมก็ไปรับทราบเก่าหา
ผมก็ ปฏิเสธว่าผมไม่ได้เป็นคนทำซึ่งคุณป้านี้ก็ไปเล่นกับตำรวจอีกว่า
ทำไมมึงไม่เอามันติดคุกทำไมมึงไม่เอามันอย่างนู้นอย่างนี้
ซึ่งที่ตำรวจเขาไม่เขียนฟ้องศาลเพราะมันไม่มีมูลไงพี่เพราะผมไม่ได้เป็นคนทำ
คือที่ป้าเขามีหลักฐานเนี่ยคือบอกว่าเนี่ยคงไปเขย่าประตูบ้านประตูรั้วเขา
เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดหน่อยนะฮะเมื่อสักครู่นี้นี่ตรงนี้นะฮะ
คุณนัทพงศ์เขาก็ยอมรับว่าเขาก็ทำจริงนั่นแหละ
เขาโมโหที่ถูกต่อว่าด่าทออะไรประมาณอย่างนี้
ขณะเดียวกันเนี่ยบอกว่าทางฝั่งบ้านคุณป้านี่ก็ทำอะไรกับชาวบ้านเอาไว้หลายอย่างนะ
อันนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ไปดูเหตุการณ์ที่เป็นฝั่งของคุณป้าที่เพื่อนบ้านเขาบอก
นี่นะฮะแล้วมีอีกคลิปนึงนะเจ้าของบ้านเขาบอกเขาถ่ายเอาไว้
เขาบอก อันนี้เจ้าของบ้านเขาบอกนะเขาบอกว่านี่คือป้าสุริพร มาหน้าประตูบ้าน
เด็ดใบไม้ในกระถางหน้าบ้านเขา แล้วก็ทิ้งใบไม้ลงพื้น เหมือนตั้งใจทำให้เลอะ
แล้วมีถมน้ำลายลงพื้นด้วย ก่อนจะเดินกลับไป แหมแต่มันมี มันก็มองไม่ชัด
นะมุ้งลงมุ้งลวด ก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ กันน็อกอะไรมาด้วยเห็นไหมคะ
นี่ฮะเอาเป็นว่าเขาเขาบอกว่าคล้าย อันนี้เพื่อนบ้านที่เขามีพวกคลิปพวกกล้องวงจรปิดเขาบอกนะ ค่ะ
เราไปคุยกับประธานนิติบุคคลของหมู่บ้านนะครับ คุณสลาวุฒินินเรื่องนะครับ
บอกข้อพิพาทระหว่างป้าสิริพรกับเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะเพื่อนบ้านหนุ่มคุณคุณณัฐพงศ์กับเพื่อนบ้านหลังอื่นๆ
ทางกรรมการหมู่บ้านพยายามช่วยเจรจาหลายครั้งแล้วแต่บางเรื่องมันก็ถึงขั้นไปฟ้องกันแล้ว
ไปแจ้งความกันแล้วมันก็เกินอำนาจของนิติบุคคลหมู่บ้านนะฮะ
เรื่องที่กรรมการหมู่บ้านเอาล่าสุดเนี่ยอย่างวันนี้ไปตัดต้นไม้ข้างบ้านของป้านะ
ยืนยันว่าไม่ได้กลั่นแกล้งนะคือมันไม่ได้อยู่ในตัวบ้านป้าเลยมันอยู่ข้างบ้านนะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยขอร้องเรียนกันมานานแล้วว่าพื้นที่ส่วนกลางแล้วโอ้โหต้นไม้มันแบบ
มันสูงมันยื่นมันรกมันอะไรอย่างนี้เหลือเกินก็เลยต้องมาตัดให้
เคยมาคุยกับเจ้าของบ้านแล้วเพื่อจะขออนุญาตในเรื่องของการตัดต้นไม้ในส่วนกลาง
ฝ่ายของคุณป้าเนี่ยก็อนุญาตให้เราตัดแล้ว แต่แกจะกลับไปกลับมาตลอด
เราจะตัดพอจะตัดปุ๊บก็ไม่ให้ตัด ก็จะมีอย่างนั้นรวมทั้งเรื่องของคนสวน
คนสวนก็จะถูกว่าถูกด่าตลอด ดูจากพื้นที่เนี่ยมันเป็น ส่วนกลาง มันเป็นส่วนกลางครับ
มันเป็นส่วนกลางของนิติบุคคลที่จะต้องรับผิดชอบ
ก็ทางคดีความต่างเนี่ยตำรวจบอกว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะ
เพราะว่าเขาก็แจ้งความกันนะครับส่วนคุณป้าสุริพรก็แจ้งความเพื่อนบ้านเอาไว้ ยังไม่ได้ให้ไกล่เกลี่ยกันเดี๋ยวตำรวจอาจจะอาจจะเรียกให้มาลองเจรจากไกล่เกลี่ยกัน อ่านี่ฮะ หลังจากที่มีเรื่องมีราวทางโซเชียลบอกว่าโอ้โหมีคนไป เขย่าบ้านป้า ป้าเองก็ออกมาบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อนบ้านก็บอกว่าเค่ะ ป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ค่ะก็ให้ดูทุกมุมนะคะจะได้แบบ